ภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์
นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูฝูงนกเป็ดน้ำขนาดใหญ่
กลางเมืองอ่างทองทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ก็อยากให้มีการปรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่ากลัวจะโดนจับเป็นอาหาร
นี่คือสภาพหนองน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทองนะคะ
มีฝูงนกเป็ดน้ำเยอะมากค่ะคุณผู้ชมกว่า หนึ่งพัน ตัว
อพยพหนีหนาวมาหากินแล้วก็เรียกความสนใจของชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลย
เขาอยากให้มีการปรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูนกในเชิงธรรมชาติ
ขณะเดียวกันโดยรอบหนองน้ำจุดนี้เนี่ยยังเป็นลู่วิ่งแล้วก็ลู่ขี่จักรยานในการออกกำลังกายอีกด้วยนะคะ
นายอุดมแจ่มปัญญาวัย หกสิบห้า ปีชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
เขาเนี่ยเห็นนกเป็ดน้ำขนาดใหญ่อพยพมาในช่วงน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอ่างทองที่ผ่านมา
แล้วก็มีการออกลูกจำนวนมากเลยคาดว่าน่าจะเป็นการอพยพหนีหนาว
เป็นการเปลี่ยนถิ่นของนกเป็ดน้ำในช่วงฤดูหนาวนะคะ
ก็อยากให้มีการดูแลจัดสรรอนุรักษ์นกเป็ดน้ำไว้ไม่ให้โดนทำร้ายเพราะว่าหวั่นว่าจะถูกจับเป็นอาหารนะคะ
สำหรับนกเป็ดน้ำมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับเป็ดค่ะคุณผู้ชม
แต่ตัวเนี่ยจะเล็กกว่าแล้วก็ตัวป้อมด้วยนะคะ
มีจะงอยปากสีเทาเท้าสีเทาดำมีพังผืดในการช่วยว่ายน้ำได้เป็นอย่างดี
ส่วนขนตามตัวนกเป็ดน้ำนะคะมีสีน้ำตาลแก้มแดง
ช่วงปลายหางก็จะมีสีน้ำตาลแกมแดงแล้วก็มีสีเทาล้อมรอบอย่างเห็นได้ชัด
ส่วนที่ขนบริเวณปลีกนะคะก็จะมีสีน้ำตาลปนสีเทาที่เห็นชัดเจนเช่นเดียวกัน
และที่สำคัญปีกยาวมากสามารถที่จะบินได้ไกลกว่านกชนิดอื่นๆ
แล้วก็บินต่อเนื่องหลายชั่วโมงแบบไม่พักด้วยนะคะ
นกเป็ดน้ำมีการกระจายพันธุ์อยู่ในทวีปอเมริกาใต้
โดยอาศัยการรวมตัวกันเป็นฝูงในพื้นที่ชุ่มน้ำมีพฤติกรรมอยู่เป็นฝูงตั้งแต่สองตัวจนถึงร้อยตัวนะคะ
เพราะว่าเวลาที่เขาตกใจพฤติกรรมเขาจะมีการบินแล้วก็ลอยตัวจากพื้นเนี่ย
เป็นฝูงตามกันไปออกหากินกลางวันแล้วก็กลับมานอนในช่วงพบค่ำนะคะ
และที่สำคัญนกเป็ดน้ำนะคะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนกที่จับคู่ครองเพียงคู่เดียวตลอดชีวิต
ก็โอ้โหรักเดียวใจเดียวเป็นนกรักเดียวใจเดียว
แล้วก็มักใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอยู่แบบสม่ำเสมอด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่นกนะคะที่มีการปรับตัวในการหนีหนาว
แต่ว่าคุณผู้ชมเองคนเองนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสาน
ก็ต้องมีการเตรียมรับมือภัยหนาวกันหน่อยละกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ